เหตุการณ์ครูตีเด็กมาอีกแล้วค่ะ
เด็กสิบขวบไม่ทำการบ้านส่ง
คุณครูตีจนเขียวช้ำเป็นแผลเลย

คุณแม่ก็ไปพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียน

ทนไม่ไหวเลยแจ้งความเลยนะคะ
คุณแม่ที่ว่าก็คือนางสาวอุมาพรจันสุวรรณค่ะ

เป็นชาวสุราชธานีแม่ของน้องวัยสิบขวบ

คือคุณแม่เล่าให้ฟังว่า
ตอนแรกเนี่ยลูกก็ไม่ได้บอกนะว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ตอนลูกอาบน้ำเนี่ยแม่เห็นว่า

ก็เลยถามลูกชายเลยเล่าให้ฟังว่า
โดนลงโทษพร้อมกับเพื่อนโดนยกห้องเลย
สามสิบ คน ในคาบเรียนวิชาภาษาไทย
เมื่อวันอังคารที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมา

แล้วทำไมอยู่มาโดนตียกห้องกันแบบนี้

คุณครูวิชาภาษาไทยสั่งการบ้านเอาไว้

ให้นักเรียนวิ่งรอบสนามสิบรอบ
แล้วก็ใช้ไม้หวายค่ะ
ตีลงโทษคนละสามครั้ง

ช้ำกันไปค่ะแม่ก็เลยบอกว่า ลูกชายเนี่ยเป็นเด็กพิเศษคือเป็นเด็กเอลดี
คือน้องมีความบกพร่องทางการเรียนรู้ แล้วแม่ก็เลยบอกว่าไม่เข้าใจอะ
ต้องตีกันขนาดนี้เลยเหรอ ต้องตีกันจนลูกตัวเขียวตัวช้ำขนาดนี้เลย เออ ครับ ให้วิ่งแล้วด้วยนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณแม่ก็โพสต์เรื่องนี้ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเอง
เพราะอยากให้สังคมรับรู้ถึงการกระทำของครูประจำวิชาภาษาไทยคนนี้ที่ว่ามาแทนเนี่ยนะ
หลังจากนั้นค่ะพอโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปผู้อำนวยการโรงเรียนก็ติดต่อมาหาคุณแม่
บอกว่าขอให้ลบภาพได้ไหมขอให้ลบข้อความด้วยได้ไหมรับปากเลยว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้
จะจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือสองหมื่นบาท วันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้รับคำตอบกลับมาค่ะว่า
คุณครูคนที่ตีลูกไม่มีเงินจ่ายเยียวยาให้
เมื่อวานนี้คุณแม่ก็เลยพาลูกไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล แล้วก็นำเอกสารจากโรงพยาบาลไปแจ้งความ
และลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภท่าชนะเลยนะคะและแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบเรื่องด้วย
ความจำสั้นค่ะ ค่ะ ซึ่งมีใบรับรองแพทย์อยู่แล้ว
เอามาให้ทางโรงเรียนนะคะอยากให้ตรวจสอบดูว่าคุณครูทำโทษน้องเกินกว่าเหตุไปไหมคะ
รุนแรงไปไหมคะ สำหรับพ่อแม่ดูว่ามันรุนแรงเกินไปค่ะ
สำหรับพ่อแม่ทุกคนถ้าเห็นลูกกลับมาโรงเรียนในสภาพอย่างนี้นะคะรับไม่ได้ค่ะ
ครั้งแรกที่เราเห็นเรารู้สึกยังไงเห็นแผล ก็ โกรธมากเลยค่ะทำใจไม่ได้เลยค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่มีเงินเยียวยาให้น้องแต่ก่อนนี้ผอเขารับปากแล้วค่ะ
ประมาณสิบกว่าคนนะคะเขารับปากบอกว่าเขาจะเยียวยาให้น้อง
ขอให้ลบเฟสที่ลงคุณแม่ก็ลบให้แล้วค่ะ แต่เขาไม่ทำตามคำพูดค่ะ
คุณแม่ก็ยืนยันนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบดูพฤติกรรมของคุณครูคนนี้ด้วยนะคะ